พระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเรื่องนี้เป็นคลิปที่มีการลงในเพจข่าวในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ซึ่งเปิดข้อมูลเรื่องนี้มาบอกว่าพระสงฆ์ในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เพราะว่ามีคลิปและภาพนะคะซึ่งอ้างว่าไปอยู่ในรีสอร์ทกับศรีกาค่ะ
เนี่ยค่ะก็เผยแพร่คลิปหลายตอนด้วยกันนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ตำบลดู่น้อย
อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยนะคะ
มีลูกศิษย์อยู่สี่คนก็ไปหาความจริงจากคลิปที่ปรากฏอยู่เนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับลูกศิษย์ในวัดนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าพระที่ยืนอยู่หน้าทีวีที่มีรอยสักเนี่ยค่ะ
เป็นพระอาจารย์จริงค่ะและการเข้าพักตรงนี้อาจจะเป็นการไปพักรวมกับลูกศิษย์ระหว่างที่ไปรับกิจนิมนต์
อันนี้ลูกศิษย์ยืนยันว่าใช่แต่ผู้ชายที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตในคลิปอีกคลิปนึงเนี่ย
ลูกศิษย์บอกไม่ใช่นะคะลูกศิษย์ยังยืนยันว่าพระอาจารย์เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
นำญาติโยมนั่งวิปัสสนากรรมฐาน มองว่าการเผยแพร่สิ่งนี้เกิดจากผู้ไม่หวังดี
ดเบือนข้อมูลให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นคนที่ขัดผลประโยชน์บางอย่าง
จนทำให้เป็นการบิดเบือนข้อมูลนะคะหวังผลประโยชน์แอบแฝงหรือไม่ค่ะ เห็นภาพเห็นคลิปที่มันเผยแพร่ออกไปแล้ว แม่คิดว่าเป็นเพิ่นบ่ อืม บ่ค่ะ แม่ยังบ่ฝังใจว่า เป็น เพิงแม่ตกใจความตกใจซะ พอได้พากันเข้ามา แม่ ตกใจ อืม
หลายแนวอยู่ดอกคันสิมาแบล็กเมล์กันแบบนี้ เพิ่นก็มีความดีมาตลอดไหมค่ะ ลูกศิษย์บอกอันนี้ไม่ใช่ แต่ตรงหน้าทีวีอะใช่ฮะ
แต่ก็ต้องการคำชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกที่ดินตรงนี้เนี่ย
ญาติโยมซื้อถวายนะคะสองไร่
แล้วพระรูปนี้ก็เอามาทำเป็นสำนักสงฆ์
ส่วนเงินบริจาคต่างเอามาสร้างสถานที่นี้จริงไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น
ซึ่งทางลูกศิษย์บอกว่าอยากให้พระอาจารย์กลับมาชี้แจงเรื่องนี้มากกว่า
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ญาติโยมมารับพระอาจารย์ออกไปแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ